คุณผู้ชมไปที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะมีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นเด็กเชิดมังกรอายุเพิ่งสิบสองปีเท่านั้นนะคะกำลังแสดงเชิดมังกรอยู่ภายในงานงิ้วที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรปรากฏว่าร่วงตกลงมาค่ะพี่อุ๋ยแล้วร่วงตกลงมากระแทกพื้นอาการสาหัสนะคะคือตกลงมากระแทกแล้วนิ่งไปเลยสลบไปเลยคือตอนนี้
ต้องให้คุณหมอดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกะโหลกร้าวต้องให้ยาละลายริ่มเลือดด้วยค่ะไปดูคลิปตอนที่เกิดเหตุนะคะ
นี่ค่ะกำลังอยู่ภายในงานกันเลย

แล้วเด็กเชิดมังกรอายุเพิ่งสิบสองเองนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แสดงอยู่ในงานงิ้วตลาดนครชุมอำเภอเมืองกำแพงเพชร
แล้วก็จังหวะที่เพื่อนในคณะโยนน้องขึ้นไปที่หัวมังกรเป็นรอบที่สอง
ปรากฏว่าร่างของน้องตกลงมาจากเสา
แล้วตอนกระแทกพื้นนะคะเหมือนกับน้องเอาศีรษะลง
แล้วมันแรงมาก สูงมากด้วย
แล้วก็ คนก็ตั้งคำถามถึงเรื่องของมาตรการความปลอดภัยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามสิบตุลาคม
คนถามถึงเรื่องของมาตรการความปลอดภัย
ซักซ้อมกับเพื่อนร่วมคณะ
ปกติต้องซ้อมรับร่างของเพื่อนร่วมคณะในกรณีฉุกเฉินด้วยไม่ใช่หรือ
แต่เหตุการณ์นี้เห็นว่าพอน้องร่วงลงมาค่ะ
มันควรจะผูกตัวผูกขาเอาไว้เพื่อความปลอดภัยหรือเปล่า
นายสมยศอายุสี่สิบหกปีประธานมูลนิธิหน่วยกู้ภัยข่าวภาพกำแพงเพชรบอกว่า
ช่วงเวลาดังกล่าวฝนตกค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คณะกรรมการจัดงานงิ้วได้มีการจัดการละเล่นสิงโตมังกรทอง
เพื่อแสดงโชว์ให้กับเจ้าพ่อเจ้าแม่ได้ดูทุกปี

แล้วจังหวะที่ตกเอาศีรษะลง
ศีรษะกระแทกแรงมากน้องหมดสติไปเลย
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกำแพงเพชรค่ะ
ในจังหวะที่น้องเขาเขาลื่นลงมาเนี่ย
อาจจะเป็นในช่วงของผ้าเหล็กเหล็กที่มันเปียกน้ำ
แล้วก็ผ้า ผ้าเปียกน้ำมันทำให้ลื่น
แล้วน้องก็น้องก็ไหลลงมาแล้วก็หัวกระแทกศีรษะกระแทกพื้น
ในช่วงที่เกิดเหตุผมก็รีบวิ่งไปดู
ไปดูที่เกิดเหตุน้องแล้วก็ช่วยน้องซึ่งน้องไม่ได้สติ
ล่าสุดวันนี้นะคะอาการของน้อง
รู้สึกตัวแต่ยังพูดจาตอบโต้ไม่ได้

กระโหลกร้าวเลือดออกหูเลือดคั่งในสมอง
ยังโคม่าอยู่ต้องกินยาสลายริ่มเลือดคุณหมอต้องให้ยา
แล้วก็คุณหมอต้องดูอาการอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะยังไม่ได้มีญาติหรือใคร
มาแจ้งความดำเนินคดีอะไรนะคะ
ก็หลายฝ่ายก็เลยมองว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
ไม่ได้มีใครอยากจะให้เกิดขึ้นแต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องมีคนรับผิดชอบ
ทางคณะเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะรับผิดชอบ
ค่ารักษาพยาบาลให้ทั้งหมดนะคะ
แต่ก็ต้องเป็นบทเรียนไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้อีกนะคะ